ติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
พระโกรธจันทร์เป็นส่วนงานประณีตสินที่สำคัญในงาน
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แล้วก็ถือเป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติที่จัดสร้างขึ้นตามโบราณราชประเพณี
อย่างสง่างามสมพระเกียรติตามพระบรมราชอิสริยยศ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ติดตามเรื่องราวของพระโกรธจันทร์ได้จากรายงานครับ
พระโกรธจันทร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
มีลักษณะเป็นโกรธแปดเหลี่ยมขนาดความสูงสองเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตร
ขนาดความกว้างเมื่อวัดจากฝาปากบน เก้าสิบ เซนติเมตร
ผูกประกอบลายซ้อนไม้ฉลุกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น
และใช้ลวดลายประกอบทั้งหมด สี่สิบหก รูปแบบ
อาทิ ลายหน้ากระดานฐานพระโกศ ลายบัวปากฐาน ลายกลีบจงกล ช่ออุบะและเฟื่อง
ดอกไม้ไหวฝาพระโกรธ และพุ่มข้าวบินยอดพระโกรธ
โดยพระโกรธจันทร์ในหลวงราชการที่เก้ามีลวดลายหลักที่ถูกออกแบบขึ้นมาใหม่
เพื่อเฉลิมพระเกียรติอย่างสูงสุด

แกะสลักลอยตัวแบ่งเป็นสองขนาด

รวมเป็น หกสิบสี่ องค์
ขณะที่ฐานรองพระโกรธจันทร์ลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยม
ขนาดความสูงจากฐานล่างสุดจนถึงขอบบนโดยไม่รวมดอกไม้ไหว หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ขนาดความยาวฐาน สอง เมตร แปดสิบแปด เซนติเมตร
และมีความกว้าง หนึ่ง เมตร สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร
ผูกประกอบลายซ้อนไม้ฉลุกว่า สามหมื่น ชิ้น
และใช้ลวดลายประกอบทั้งหมด ยี่สิบสี่ รูปแบบ
อาทิ ลายขาสิง

เสาพุ่มไม้จันทร์ลายพุ่มข้าวบิน

ที่สื่อความหมายเป็นการถวายสักการะ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างสูงสุด
โดยมีลวดลายหลักอันสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า

ประกอบทั้งสี่ด้านของฐานรองพระโกรธจันทร์
จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง องค์
และเมื่อนำพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์
มาประกอบรวมกันจะมีความสูงถึงสามเมตรสี่สิบเก้าเซนติเมตร
ซึ่งนับว่ามีความยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ
เพื่อนำไปจัดวางไว้อย่างพระจิตกาธาน
ในบุษบกประธานแห่งพระเมรุมาตร